พยานของฝั่งครูปรีชาเนี่ยเยอะมาก
พยานของฝั่งหมวดจรูนน้อยนิดจริง
แต่อาจารย์ปรเมฆรองอธิบดีอายการ
สำนักงานอายการสูงสุดเนี่ยท่านบอกว่า

ไม่ได้เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดฝ่ายไหน
พยานมีจำนวนเยอะก็จะให้น้ำหนักไปที่ฝ่ายนั้น

พยานเยอะแล้วให้ข้อมูลสอดคล้องกันจนผิดปกติ
มันยิ่งน่าสังเกตว่ามันน่าเชื่อถือจริงเหรอ

คือทีมข่าวของเราไปคุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
อาจารย์บอกว่าคดีนี้เนี่ยมีพิรุธหลายอย่างเลยค่ะ

เพื่อให้เหตุการณ์มีความสมบูรณ์มากขึ้น
ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ก็จะมีความน่าเชื่อมั่นสูงฟังเสียงอาจารย์ดูค่ะ เขาไม่ทำกัน
ไปตามความเป็นจริง การสอบสวนนี่คือการแสวงหาข้อเท็จจริง ไม่ใช่ไปปรับแก้ข้อเท็จจริง คือไอ้การเปลี่ยนวันที่ในการสอบสวนเนี่ยมันเพียงแต่ว่า
พยายามทำให้เห็นว่าพยานที่มาเบิกความในวันแรกแรก

เบิกความใกล้ชิดกับเหตุการณ์ที่เกิด
แต่ถ้าพยานเบิกความห่างออกไปนานมากเนี่ย

ที่ว่าถ้าจะแก้เรื่องวันที่
ส่วนในปรับแก้ข้อความให้กลมกลืนกันเนี่ย

แสดงว่าให้การตั้งแต่ครั้งแรก
น่าจะมีการขัดแย้งไม่ตรงกัน

ทั้งการเปลี่ยนพื้นที่หรือการปรับแก้ให้สอดคล้องกัน

พยานแต่ละปากที่ให้การอย่างนี้มาเห็นความเป็นไปได้ไหม

รู้จักกับครูจรูนไหม

รู้จักครูปีชาแล้วเห็นลอตเตอรี่ในครูปีชา

ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าอะไร

ตามที่บันทึกอันนี้ที่เห็นเนี่ย

อันนี้ในหลายประเด็นที่

พยานแต่ละปากเข้ามาในสำนวน

ในขณะที่ตำรวจเข้าไปเจอในศาล
บอกด้วยนะคะว่าพยานฝั่งครูปรีชามีจำนวนมาก

อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ควรตั้งข้อสังเกต
ถึงความไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ
คือถ้าได้ความถ้าเขาทำเรียง
มันก็ได้ความว่าน่าเชื่อว่าของคุณของคุณของคุณปรีชา
ถ้าทำอย่างนั้นแล้วแก้วันที่แล้วมาให้การต้นก็น่าเชื่อ
แต่มันจะมีข้อสังเกตนิดเดียวตรงที่พยานมันมากเกินไปไหมที่จะยืนยัน
อันนี้ถึงแม้ทุกอย่างจะตรงกันหมด
แต่ก็ยังมีข้อน่าสังเกตว่าทำไมมันเยอะแยะไปหมด
คือบางทีถ้าพูดในแง่ของจำนวนพยาน
และความสอดคล้องต้องกันมันดูเหมือนได้เปรียบ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็เสียเปรียบ
เพราะมันเป็นข้อพิรุษเกินไป
คนถ้าจะรู้ว่าคุณปรีชาถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
มันน่าจะรู้หลังจากที่รางวัลออกแล้ว
มันไม่น่าจะไปสนใจก่อนที่รางวัลจะออก

เพราะฉะนั้นในความสนใจจะว่าอะไรมันก็ไม่มาก
ถึงแม้ว่าเลขสองหกวันนั้นจะเป็นเลขที่น่าสนใจ
แต่ความจริงคำถามมันมีอยู่อันหนึ่งว่า
แล้วเจ็ดสองหกรู้แล้ว

ใช่ไหมคนนั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวละครที่สำคัญ
นี่ไงอาจารย์บอกว่ามันดูน่ามีพิรุธ หลายอย่าง
ให้การสอดคล้องต้องกันแบบเกินไป

ส่วนกรณีเรื่องของการอายัดเงินรางวัลนะคะ
อาจารย์ประเมฆก็ให้ความเห็นแบบนี้ค่ะว่า
เป็นคำสั่งอายัดซ้ำซ้อน

แต่ครูปรีชามายื่นฟ้องคดีแพ่งอีก
เพื่อให้มีสิทธิ์ในการอายัดอีกค่ะ
เข้าใจว่าเพื่อให้การอายัดทั้งหมดเป็นไปโดยถูกต้อง

เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นคดีหรือยัง

เพราะดูจากรายงานตรงนี้

ผู้บังคับการสั่งให้อายัด
ที่เราคดีมันรับหรือยังไม่รู้

ต้องใช้คำว่าอายัดซ้ำในสิ่งที่พนักงานสอบสวนอายัดไว้แล้ว

เพราะถามว่าอายัดเนี่ยรู้ไหม

แล้วคุณครูจะไปทำทำไม
คุณครูไปทำเพราะการอายัดเดิมไม่ถูกต้องหรือเปล่า

ถ้าเป็นคดีแพ่งถ้าผมเป็นครูปีชาผมยังไม่ฟ้อง

เพราะว่าถ้าหลักฐานแน่นและฟ้องในคดีอาญา
ครูปีชาก็มายื่นคำร้องขอรับค่าเสียหายในคดีอาญาได้เลย

แต่เห็นว่าฟ้องนี่เพื่อต้องการใช้สิทธิ์ในการอายัดเท่านั้นเอง